ส่วนช่วงนี้นะครับมาติดตามขุมกำลังของทั้งสองทีมที่น่าสนใจ
วันที่ ยี่สิบ แพ้ใครแพ้ได้แต่ไม่แพ้เมืองทอง
นะครับงูเหลือมกับเชือกกล้วยยังเป็นอย่างนี้ตลอดไปครับ

การชนะเมืองทองต่อไปอีกหนึ่งแมตช์ครับ

มันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเขาเหนือกว่านะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราก็เราก็บอกได้ว่า
สถิติมีไว้ให้ถูกทำลายเหมือนกันไม่มีใครอยู่ยั้งยืนยงอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นด้วยในยุคของโค้ชตะวันคนนี้ก็ได้ที่จะสามารถชนะบุรีรัมย์ได้
สถิติที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา หก ฤดูกาล
หลังทัพกิเลนพยองไม่เคยเอาชนะปราสาทสายฟ้าได้เลย
ตลอดการพบกัน สิบเก้า ครั้ง
การพบกันในครั้งนี้จึงมีความหมายต่อทั้งคู่
ฝ่ายหนึ่งเพื่อรักษาสถิติ
และอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อล้างอาถรรพ์
ทุกครั้งของการเจอกันทั้งคู่จะงัดขุมกำลังที่ดีที่สุด
ต่อสู้กับคู่แข่ง หวังที่จะเก็บชัยชนะ ไม่มีใครยอมใคร
พีรพัฒน์โนชยา ธนบูลเกษารัตน์รวมถึงรายล่าสุดกับอดิศักดิ์ไกรสอน
ทั้งหมดล้วนผ่านประสบการณ์ในเวทีทีมชาติไทยชุดปัจจุบัน
รวมถึงนฤบดินทร์วีรวัฒโนดม ที่เขาจะมีโอกาสได้เจอกับเพื่อนเก่าอีกครั้ง
พวกเราต้องยอมรับนะฮะเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะตอนนี้
ก็ตอนนี้เมืองทองก็เหมือนแบบพวกผมก็เหมือนแบบคือ
ก็เหมือนแบบทุกคนคิดต้องชนะบุรีรำอยู่แล้ว
คือแล้วมันเป็นฟุตบอลแมทเดียวอะไรอย่างนี้
คือเรายอมรับแต่เราเหมือนแบบไม่เคยกลัว
แต่เวลาลงไปในสนามเจอกันเนี้ยคือมันก็ใส่กันเกินร้อยอยู่แล้วครับ
นักฟุตบอลต่างชาติก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะพาทีมเก็บชัยชนะ
ซึ่งที่ผ่านมาสถิติบ่งบอกว่านักฟุตบอลต่างชาติ
เป็นผู้ทำประตูให้กับทั้งคู่มากกว่านักฟุตบอลไทยอย่างเห็นได้ชัด
สองผู้เล่นคนสำคัญที่จะล่าตะข่ายคู่แข่ง
ทั้งคู่ยืนยันว่าไม่มีใครยอมใคร
It's a different game, so I think uh, every game that we play we have fifty percent to win, fifty percent to lose. Eu jogo para fazer o melhor para o meu time. É, os prêmios individuais vêm depois, mas eu jogo, faço o meu melhor para o meu time, não. สิ่งสำคัญที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของเกมนัดนี้
คือการจัดทัพของกุญสือทั้งสองทีม
ทั้งอเล็กซานเดอร์กามาและทศตวรรณศรีปาน
ที่จะออกแบบ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในเกมนี้ในรูปแบบใด
รวมถึง เก้าสิบ นาทีในเกมการแข่งขัน
จะเป็นตัวตัดสินว่าใครจะแข็งแกร่งกว่า
และก้าวสู่บัลลังก์แชมป์ฟุตบอลที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองไทย วิรวิทย์เจริญเชื้อ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน